ฟังหูไว้หูกันก่อนนะคะสำหรับข่าวคราวเรื่องของมือที่สาม
ครูบูจิรารัฐที่ถูกกล่าวหาว่า
ไปเป็นมือที่สามสร้างความร้าวฉานระหว่างสันประชากรและต้นหอมสกุลตลานะคะ
จะต้องเสียค่าสมาชิกห้าร้อยบาทต่อเดือนโดยระบุว่าจะมีการไลฟ์สดพูดคุยแจกของรางวัล
ดูแลกลุ่มโดยบลูเองค่ะซ้ำยังจะถอดชุดไปเรื่อยจากชุดนอนจนเหลือเพียงชุดชั้นใน
จริงเหรอ จริงไม่จริงไม่รู้คุณแต่ทำให้มีการตั้งคำถามว่าสิ่งที่เธอทำนั้น
ก็ได้โพสต์ข้อความว่าเรื่องของเจ้าตัวควรฟังจากปากเจ้าตัวนะคะ
ไม่ใช่คิดไปเองหรือฟังมาจากคนอื่นอีกที ถูกต้อง
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณบลูจีรรัฐเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความนะคะ
ตอบกลับว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้เป็นมือที่สาม
ของความรักระหว่างสันประชากรและต้นหอมสกุลตลานะคะ
อยากจะให้ทุกคนหาความจริงกันก่อน
แล้วก็แฮชแท็กไว้ด้วยว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน

บอกว่าเธอกับซันรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ

แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือทางปอทเนี่ยเตรียม
และเตรียมที่จะตรวจสอบความเป็นจริงเรื่องเท็จจริงต่าง
เกี่ยวกับการที่มีการไลฟ์สด
ที่มีการแบบถอดน้อยชิ้นอะไรอย่างนี้

คือเขานัดกันแบบสี่ทุ่มตรงเจอกันอะไรอย่างนี้
แอดไลน์เข้ามาก็จะมีการทิ้งไลน์เอาไว้
แต่อันนี้เดี๋ยวให้ทางปอทเขาสืบค้นอีกทีว่า